แต่ยังมีอีกหนึ่งครอบครัวที่ต้องส่งกำลังใจให้ค่ะสำหรับครอบครัวของนายสุกเกษมสอนเท่านะคะ
หายตัวไปที่เทือกเขานางนอนนครศรีธรรมราชต้องบอกว่าแปดวันแล้วอะค่ะ
อืมยังหาตัวไม่เจอเลยนะคะคุณผู้ชมใช้ทั้งกำลังคน
ใช้ทั้งกำลังความเชื่อแล้วอะค่ะ เมื่อวานนี้ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงหยันในอำเภอทุ่งใหญ่
ก็ถูกจัดให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินค้นหาและกู้ภัยคนหายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
จะได้เป็นการจัดระเบียบการจราจรบนเขานางนอน รวมทั้งจัดระเบียบเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ต้องการจะขึ้นไปบนเขาทุกคน
ให้มาลงทะเบียนที่นี่เพื่อขอรับบัตรถึงจะสามารถขึ้นไปได้ค่ะ โดยทางจังหวัดก็มีการประสานขอจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
ได้รับการสนับสนุนจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ค่ายเทพสตรีศรีรสุนทร อำเภอทุ่งสงมาจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
บริเวณศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินแล้วเพื่อจะได้แจกจ่ายเสบียงอาหารให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็จิตอาสาในการร่วมภารกิจค้นหาผู้สูญหายค่ะ ส่วนในพื้นที่เขานางนอนถูกจัดเป็นกองบังคับการส่วนหน้า
มีนายอำเภอจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับทหารจากกองทัพภาคที่สี่
เจ้าหน้าที่ปพทุ่งใหญ่อาสาสมัครกู้ภัยทุกหน่วยแล้วก็ชาวบ้าน
รวมแล้วกว่าสองร้อยชีวิตนะคะระดมกำลังกันค้นหาตัวนายสุกเกษมอีกครั้ง
หลังจากที่หายเข้าป่านางนอนไปแปดวันเต็มแล้ว มีการแบ่งกำลังออกเป็นสามชุดด้วยกันนะคะ
เป็นชุดค้นหาสองชุดแล้วก็ชุดเผชิญเหตุหนึ่งชุดเป็นการปรับแผนเดินเท้าค้นหาบนเขาบางส่วน
แล้วก็เน้นกำลังไปในพื้นที่แนวราบเชิงเขา เจ้าหน้าที่เนี่ยสันนิษฐานว่าระยะเวลา แปด วัน
นายสุกเกษมอาจจะไปนอนหมดสติอยู่บริเวณร่องน้ำเล็กตามพื้นราบด้านล่างเขานานอนก็เป็นได้
โดยการค้นหาเมื่อวานนี้ยุติไปตอนหกโมงเย็นค่ะนายอำเภอให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าค้นหาต่อไปเพราะสันนิษฐานว่าผู้สูญหายน่าจะยังอยู่ในพื้นที่
แต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็มีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ให้ตรวจเช็คว่ามีใครพบผู้สูญหายในพื้นที่รอบนอกบ้างหรือเปล่า แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังชาวบ้านแล้วก็ประชาชนด้วยถ้า